ทางด้านแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะ
ก็มีการส่งทหารหน่วยเฉพาะกิจไปเลย

แล้วก็ช่วยเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ
โดยทางด้านพันเอกพิเชษหัสดีผง
รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า
กองกำลังสุรสีจังหวัดกาญจนบุรี
รับผิดชอบดูแลห้าอำเภอแนวชายแดนไทยพม่า
ก็ได้รับคำสั่งจากทางแม่ทัพภาคที่๑
คือพลโทกู้เกียรติศรีนาคา
ให้ดูแลพื้นที่รับผิดชอบอย่างเคร่งครัด

ของเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ
มีการนำกำลังทหารไป แปด นาย
เข้าไปปฏิบัติภารกิจร่วมกันกับหัวหน้าวิเชียนค่ะ
เพื่อที่จะร่วมตรวจสอบบุคคลต่าง
ที่เข้าออกในเขตพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

คือดูแลอารักษาความปลอดภัยให้กับนายวิเชียนด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
รวมถึงทหารจากหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าเนี่ย
เดินทางมามาที่บ่อขยะแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
คนบอกอ้าวไม่ไปดูป่าแล้วครับมาดูบ่อขยะทำไม
แต่บ่อขยะมันมีหลักฐานสำคัญนั่นก็คือถุงดำ
ใช่ค่ะพื้นที่บ่อขยะตรงนี้สักสามสิบกว่าไร่
ก็ต้องช่วยกันค้นช่วยกันฉีกช่วยกันดู
ถุงดำที่จะส่งให้กับพนักงานสอบสวนสพทองผาภูมิ
คือตรวจหาลายนิ้วมือแฝงของกลุ่มของเจ้าสัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าเป็นถุงดำที่อาจจะใช้บรรจุซากสัตว
ของกลางสี่ถุงที่ถูกนำมาทิ้งที่บ่อขยะเทศบาลทองผาภูมิแห่งนี้
หลังจากได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวนสนทองผาภูมิแล้ว
ส่งไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝง
เจ้าหน้าที่ทหารก็เลยต้องมาตรงนี้แหละคุณ
ใช้เวลากว่าชั่วโมงหนึ่งนะจนพบถุงทั้งสี่ใบนี่แหละ
แล้วก็ส่งไปที่กองพิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ดแล้วนะ
ค่ะ ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกพูนศักดิ์ประเสริฐเมธรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกว่าตอนนี้มีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ในฐานะผู้กล่าวหารวมถึงเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องในฐานะพยาน

แล้วนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ลงพื้นที่เก็บหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ
มีการตรวจพิสูจน์ซากสัตว์ป่าของกลาง
เพื่อที่จะส่งไปตรวจต่อที่กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ส่วนเรื่องของการสอบสวนจะใช้เวลานานแค่ไหนนั้น

ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ส่งกลับมา
เพื่อที่จะนำมาประกอบสำนวนการสอบสวนต่อไปนะคะ

เรื่องนี้นะคะทางด้านเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม
ก็ยืนยันด้วยว่าทางศาลจะพิจารณาดำเนินคดี
กับนายเปรมชัยโดยไม่เลือกปฏิบัติ